อีกหนึ่งอาชีพที่ต้องยอมรับว่าอยู่กับความเสี่ยงมาก
นั่นก็คือการหารังพึ่งในป่า
ไปดูกันแบบเรียลลิตี้เลยจ้า สูงมากนะครับ นะครับต้นกระเจี๊ยบ อันนี้ครับ คนหวานลำ

สอง สาม โอ้ยนับทั้งวันก็ไม่หมด

เป็นเหตุการณ์ของการไปเก็บรังพึ่ง

ยิ่งกว่าดูสารคดีอีกจ้า

แล้วก็ ถ่าย คลิปเองด้วยนี่ครับต้น เขียบ โอ้
คุณดูนะพึ่งนี่บินมาชนกล้องงึงไปหมดเลย
เจ้าของคลิปนี้นะคะชื่อว่าคุณโจ
เขามีอาชีพเก็บรังพึ่งรังต่อรังแตนเอาไปขายสร้างรายได้
แล้วในคลิปเนี่ยค่ะเขาไปเก็บพึ่งแบบรังใหญ่มากกับเพื่อน
โดยให้เพื่อนปีนขึ้นไปแล้วใช้ไฟไปลนตรงรังพึ่ง
เพื่อที่จะให้พึ่งบินหนีออกจากรังถูกไหม
แล้วจากนั้นเขาก็จะหักรังพึ่งลงมา
แล้วก็ค่อยนำกลับบ้านเพื่อนำไปขายนะคะ
บางครั้งเขาก็จะนำน้ำผึ้งไปบรรจุใส่ขวดแล้วไปขายน้ำผึ้งด้วย
หรือไม่บางทีขายไปทั้งรังเลย
เขาก็จะไปเอาน้ำพึ่งออกมาเองอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป
สนใจนะคุณติดต่อเขาไปได้เลย
เราให้เบอร์โทรศัพท์เขาไว้ด้านล่างนี่นะคะ
หรือว่าพวกตัวอ่อนจากรังต่อหัวเสืออะไรแบบนี้
ถ้าคุณสนใจอยากได้นะติดต่อเขาไปได้เลย
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เสี่ยงตายจริง
แต่รายได้เขาบอกรายได้ดีนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดจะสนใจทำอาชีพนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะคุณ

ก็ศึกษาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรต่างก่อน
ขอคำแนะนำกันก่อนว่าต้องเตรียมความพร้อมอะไรยังไงกันบ้าง
กว่าจะได้มาซึ่งน้ำผึ้งแท้มันไม่ง่ายนะ

อย่าไปต่อเลย ใช่เออขออย่าไปต่ออะไรรังผึ้ง

อย่าไปต่อราคาเขา เพราะว่าอะไร ใช่น้ำตาลมันแพง เออคือมันลดไม่ได้ช่วงนี้อะไรน้ำตาลก็ขึ้น ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยเนี่ยเขาหาสดๆมาจากที่เลยแบบนี้นะคะทั้ง